ดูเรื่องอุทาหรณ์เกี่ยวกับการซื้อยามารับประทานเอง
ก็เป็นลักษณะปกตินะเพราะว่ายาก็ซื้อหาง่ายเนอะ
ในบ้านเราเนี่ยนะคะไม่เหมือนต่างประเทศนะคะ
แต่บางอาการจะต้องไปหาคุณหมอเพื่อให้วินิจฉัยนะคะ

ก็เลยซื้อยาแก้ปวดมารับประทานเอง
แต่จะเป็นยาแก้ปวดที่ลักษณะแก้ปวดมาก
แต่ปรากฏว่าเธอแพ้ยาและรุนแรงด้วย

ขอบปากไหม้ขอบตาไหม้ใต้คางไหม้

ผู้หญิงคนนี้โพสต์เรื่องนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์ค่ะ
เธอบอกว่าเธอปวดฟันคุดนะก็ไม่ได้ไปหาหมอแหละ
แต่ใช้วิธีซื้อยาแก้ปวดชนิดหนึ่งจากร้านขายยามากิน
วันแรกกินไปสองเม็ดจากนั้นเริ่มมีอาการค่ะ
ปวดตาก่อนเจ็บปากแสบคอกินอะไรไม่ลงเลยทีนี้
ผื่นเริ่มขึ้นตามตัวผิวหนังเริ่มไหม้อาการมันหนักขึ้นเรื่อยๆค่ะตัดสินใจ แฟนพาไปหาหมอหน่อยแฟนพาไปเลยค่ะไปด่วนเลยค่ะหมอ
ว่าอาการหนักมากให้อยู่ในห้องไอซียูเจ็ดวันและออกมานอนรักษาต่ออีกเจ็ดวัน
สรุปอยู่โรงพยาบาลสิบสี่วันนะคะ
เพราะยาแก้ปวดที่ตัวเองไปซื้อมารับประทานเองน่ะ
ตอนนี้กลับบ้านได้แล้วแต่ว่ายังมีแผลที่ปากและผื่น
ตามตัวที่มันเริ่มลอกแล้วค่ะ
เอาเป็นอุทาหรณ์นะ บางอาการนะ
ยามันหนักนะใช่ใช่แต่ละคนเนี่ยอาการแตกต่างกันไปนะคะ
เอาอุทาหรณ์ไม่หมดอีกหนึ่งเรื่องแล้วกันนะคะ
ทีนี้เป็นมหันตภัยจากกล้างปลา
ผู้หญิงคนหนึ่งอายุหกสิบสามปีค่ะกินปลากล้างปลาเนี่ยทะลุลำไส้เลย
อาการเริ่มแรกปวดหลังปวดท้องสามสัปดาห์
ครอบครัวก็พาไปหาหมอหมอก็วินิจฉัยมีอาการติดเชื้อ กระเพาะลำไส้ข้างขวา
ก็มีการติดเชื้อกันไปนะเขาก็บอกนะ
แต่ระหว่างนั้นอาการมันซุดลงเรื่อยค่ะ
หมอก็เลยตัดสินใจผ่าตัดเลยปรากฏว่าไปเจอกล้างปลาขนาดใหญ่สองอันทิ่มทะลุลำไส้เล็ก
คาดว่าน่าจะเป็นปลากระพงหรือปลาทับทิมกล้างเป็นแบบนี้นะคะ
หลังเอากล้างออกอาคารดีขึ้นเลยตอนนี้
อยู่ระหว่างการพักฟื้นให้สังเกตอาการตัวเองนะคะ
ว่ามันหนักมันเบามากน้อยแค่ไหนนะคะ
แล้วก็บอกคุณหมอให้ละเอียดด้วยนะคะช่วงที่ซักอาการนะคะ
ปิดท้ายด้วยอุทาหรณ์คนชอบกินเนื้อแบบสุกดิบ

มันมันยังมีชีวิตนะคุณเห็นไหมมันเป็นภาพเคลื่อนไหวนะไม่ใช่ภาพนิ่งนะ
โอ้พญาติกระดึบกระดึบกระดึบค่ะ
ปล้องลำตัวของพญาติตัวตืด โอ้โห
หญิงสาวคนหนึ่งชอบกินเนื้อดิบปวดท้องเป็นอาทิตย์เลย
ตอนแรกหมอบอกว่าเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบเพราะมันปวดต่ำไง

เธอก็เลยเก็บใส่ถุงไปให้หมอหมอดูให้หน่อยมันมีอะไรออกมาเนี่ยขาวเนี่ย
หมอคาดว่าเธอจะมีพญาติตัวตืดอยู่เต็มกระเพาะใช้คำว่าเต็มกระเพาะนะ
จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ตูปวดท้องนั่นเองตอน

และคุณคะอันนี้เป็นตัวอ่อนนะตัวตืดดิฉันเคยอ่านเจอ
ตัวตืดของมันความยาวประมาณห้าเมตร
ถ้าแบบว่ายืดออกไปใช่ไหม ใช่ ยาว ห้าเมตรอะ เออเออ เออ นั่นแหละ อืม เมื่อวันก่อน ไงที่เราอ่านข่าวอะออกมาจากทางปากอะ ห้าเมตรอะอ่า นะ โอ้นะ
เรื่องของอาหารการกินต้องระวังกันด้วยนะคะ